อันนี้ต้องการข้อพิสูจน์
สรุปแล้วอะไรอยู่ในขวดน้ำปลา
ชาวบ้านที่บุรีรำเขาเห็นว่าเอ๊ะมีอะไรอยู่ในขวดน้ำปลา
แล้วพอดูแล้วยังคิดว่าเป็นเศษแก้วหรือเปล่าตอนแรก
เพราะเขย่าขวดมันกล้องแกล้งเนี่ยนะแข็งนะฮะ
เอาออกมาดูมันเหมือนกับแบบเนี่ยแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
ว่ามันเป็นอะไรลักษณะมันหนาสักประมาณเซนยาวประมาณสองเซนนะคะ
ทีนี้ค่ะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแต่หกธันวาใช่ไหม
ตอนนั้นคุณป้าที่บุรีรำไปซื้อน้ำปลามา
แล้วพอมาเจอแบบนี้นักข่าวของเราก็เลยไปคุย
ไปคุยกับคุณป้าคุณป้าฐานิตาเทียนวันเนี่ยนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยจริงป้าก็กินน้ำปลาในขวดไปแล้ว
เหลือประมาณสักนิดเดียวหนึ่งส่วนสี่ของขวด
แล้วพอเห็นเสียงแบบมันดังอยู่ข้างในมันผิดสังเกต
เห็นเศษเหมือนกับมีวัตถุอะไรอยู่แบบนี้ค่ะ

ก็เลยให้อดีตกำนันบอกนักข่าวหน่อย
พิสูจน์หน่อยว่ามันคืออะไร
เพราะว่าใจป้าตอนแรกนะป้าคิดว่ามันน่าจะเป็นแก้ว
เป็นเศษแก้วเนี่ยถึงขนาดเอามีดเนี่ยนะเฉือนผ่าขวด
เพื่อที่จะดูไอ้วัตถุที่มันอยู่ข้างในเลยว่ามันคืออะไร
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ยนะคะทางบริษัทบริษัทไพโรธ
ทั่งสังฮะผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายผลิตภัณฑ์ทิพรสเนี่ย
มีหนังสือชี้แจงออกมาเลยนะคุณผู้ชม
หลายคนก็อยากรู้ไงว่าเอ๊ะทางบริษัทเขาจะชี้แจงว่าอะไร
คือใจความในหนังสือเนี่ยนะคะระบุเอาไว้
บอกว่ากรณีที่พบวัตถุแปลกปลอมในขวดผลิตภัณฑ์น้ำปลาทิพรส
ที่ลักษณะคล้ายเศษแก้วเนี่ยบริษัทขอชี้แจงแบบนี้
คุณผู้ชมฟังดีดีนะคะวัตถุแปลกปลอมที่พบน่ะ
คือผลึกเกลือที่เกิดจากการแยกตัวของเกลือแล้วก็น้ำตาล
เมื่อผลิตภัณฑ์มีอุณหภูมิเย็นลง
ตามหลักการทางวิทยาศาสตร์มันก็จะเป็นแบบนี้
แล้วบริษัทบอกด้วยนะว่าผลิตภัณฑ์มันอาจจะเกิดผลึกเกลือ

ถามว่าเป็นอันตรายต่อการบริโภคไหมไม่นะคะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าลูกค้าพบผลึกเกลือ
สามารถสอบถามข้อมูลจากทางบริษัทได้หรือว่าตรวจสอบได้เอง
โดยการเอาผลึกเกลือไปละลายไปต้มในน้ำเดือด
พอเวลามันผ่านไปเนี่ยผลึกเกลือเหล่านี้มันจะละลายหมด
อันนี้คือสิ่งที่ทางบริษัทชี้แจงมา
แล้วเมื่อวานนี้ค่ะนักข่าวของเราก็ไปหาคุณป้าอีกรอบหนึ่ง ครับ
ป้า บริษัทเขาชี้แจงมาแล้วว่ามันเป็นผลึกเกลือ
ป้ายังไงล่ะป้าบอกแบบนี้ก็
ถ้ามันเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะก็คงจะใช่อะป้าคนบ้านนอกอะหนูเอ้ย
ป้าไม่ค่อยจะรู้เรื่องนี้หรอกแต่ ป้าก็แปลกใจนะ
ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นผลึกเกลืออันนี้เดี๋ยวหนูลองฟังเสียงสิ
ลองเอาโยนใส่ชามกระเบื้องเดี๋ยวฟังเสียงพร้อมกันว่ามันเป็นยังไง

ถ้าเป็นความเค็มตกผลึกมันจะเป็นจุดๆอันนี้มันเป็นใสไปเลยเป็นแก้ว
เพราะดูแล้วมันเป็นแก้วพิสูจน์ว่าน่าจะเป็นแก้ว ไม่ใช่คมเข้มตกผลึก
เสียงมันอย่างนี้คุณผู้ชมเอรู้สึกมันไม่ใช่ชาม

คุณป้าคุณลุงเขาบอกมันเหมือนเศษแก้ว
แต่ทีนี้ค่ะสาธารณสุขในพื้นที่ที่อำเภอนางรอง

คุณก็ลองเอาผลึกตรงนี้เอาไปล้างหนา
เพราะว่าถ้าเกิดล้างน้ำเนี่ยมันก็น่าจะละลาย
ปรากฏว่าพอไปล้างแล้วปุ๊บเนี่ยผลึกไม่ละลายค่ะ

เดี๋ยวรอตัวแทนบริษัทมาพิสูจน์เลย
ทีแรกเขานัดกันสิบ สิบธันวาคือวันพรุ่งนี้
แต่ทีนี้เขาเลื่อนเลื่อนไปเป็นสิบเอ็ดธันวาไปเป็นวันเสาร์

สรุปแล้วเนี่ยผลึกที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่
เพราะจริงบางทีเราเก็บพวกน้ำปลา
มันก็มีผลึกจริงนะนิดแต่มันเป็นก้อนเล็ก

ชาวบ้านชาวช่องเขาเลยสงสัยนะครับ